ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นนะครับกับหญิงชาวจีนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เมืองไทย นะครับซึ่งความจริงแล้วมันก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยทุกๆคนได้ด้วยนะก็สืบเนื่องมาจากการกินปลาหมึกย่างนะฮะแต่ความจริงแล้วปลาหมึกย่างก็คงไม่ใช่สาเหตุหลัก แต่เป็นสาเหตุหนึ่งนะกิค่ะ ค่ะ นอะไรมันก็สามารถที่จะติดคอติดหลอดลมได้ทั้งนั้นนั่นแหละ แต่ปลาหมึกย่างเนี่ยมันเหนียวมากนะ ครับ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็สาวชาวจีนคนนี้เหมือนกับเดิน
ใช่มันจะมีบางชิ้นที่นิ่มบางชิ้นที่เหนียวมาก
ใช่นะฮะแต่เหตุการณ์นี้ครับท่านผู้ชมครับ
ที่ทำให้หญิงชาวจีนคนนี้อายุห้าสิบปีถึงกับเสียชีวิตเนี่ย
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
เป็นภาพเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยพระรามเก้า
ไปช่วยเหลือหญิงชาวจีนอายุห้าสิบปีที่หน้าห้างสรรพสินค้าย่านประตูน้ำนะ
ช่วงเย็นเย็นใกล้ใกล้ค่ำเนี่ยนะครับ ผู้หญิงคนนี้อยู่ดีดีเป็นลม
นะหมดสตินะครับคือทีแรกก็ไม่ทราบสาเหตุกัน
ทั้งคนแถวนั้นทั้งกู้ภัยที่มาถึง จนแพทย์มาถึงเนี่ย
แล้วตรวจถึงรู้ว่ามันมีหนวดปลาหมึกที่เธอกินเนี่ยไปติดอยู่ที่ลำคอ ค่ะคือ
กับว่าพยายามจะอ้าปากแล้วก็สอดท่อเพื่อช่วยหายใจ

ใช่ตอนนั้นพยายามจะช่วยให้เขาหายใจให้ดีขึ้นเพราะอ้าวสอดท่อท่อไม่ลง

เออมีอะไรติดอยู่ก็เลยอ้าปากดูเอามือล้วงออกมาปลาหมึก
โอ้โห ซึ่งเธอก็เสียชีวิต

ซึ่งถ้ารู้แต่แรกว่ามันมีอะไรติดอยู่ที่คอ
ป่านนี้ช่วยกันได้ตั้งแต่คนที่เจอหรือว่ากู้ภัยที่ไปถึง
ใช่ค่ะคือคนแถวนั้นก็บอกแค่ว่าเธอทำท่าเหมือนเหมือนจะหายใจไม่ออกเหมือนจะเป็นลม
แล้วก็ตัวเขียวตัวซีดหน้าซีดอะไรแบบเนี้ยแต่เธอพูดเธอเธอไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรอะ

ก็สื่อสารด้วยภาษาไทยก็ลำบาก

ลงพื้นที่ไปนะครับไปตรวจสอบไปสอบถามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยพระรามเก้าที่ไปช่วยเหลือหญิงสาวชาวจีนคนนี้นะครับ
ซึ่งบอกว่า ตอนแรกก็ได้รับบอกเล่าจากทางรอปภของห้างก่อน นะ ค่ะ

รอปภของห้างบอกว่าเห็นผู้หญิงชาวจีนคนนี้ ถือปลาหมึกย่างเนี่ย
แล้วก็เดินกินไปด้วยนะ
แล้วก็เดินมาที่ ตรงจุดประชาสัมพันธ์
อยู่ผู้หญิงชาวจีนคนนี้ก็เริ่มมีอาการเหมือนมีอะไรติดคอ

พอไปถึงหน้าห้าง ก็นั่งลง
แล้วก็มีอาการเริ่มเหมือนกับหายใจไม่ออก
แต่ไม่สามารถพูดคุยอะไรกับคนแถวนั้นได้
โดยเฉพาะรอปภห้างที่เข้าไปหาเนี่ย
คือตอนแรกก็เหมือนกับว่าก็น่าจะพอคุยอะไรได้
แต่มันสื่อสารคนละภาษา

รอปภประสานหน่วยกู้ภัยให้มาช่วย
โดยที่ก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ที่เธอเป็นอยู่เนี่ย
เกิดมาจากปลาหมึกติดคอ
ไปสักสิบนาทีกู้ภัยมาถึง
ผู้หญิงคนนี้อาการเนี่ยคือตัวเริ่มม่วงแล้ว
ไม่หายใจแล้ว ต้องปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิต
แต่ตอนนั้นทางกู้ภัยก็ไม่รู้ว่าปลาหมึกติดคอเธออยู่

รถแพทย์มาถึงมาถึงจุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลก็พยายามใช้ท่อหายใจ

เพราะเธอแบบตัวม่วงหายใจไม่ได้

ไม่เข้าฮะท่อหลอดลมดันไม่เข้าดันไม่เข้า
แพทย์ก็เลยใช้มือเนี่ยลองล้วงเข้าไปในคอ
โอ้โหปลาหมึกมันติดอยู่ฮะ
ติดคาอยู่ที่ตรงคอครับ
พอเล่าว่าเขาเดินไปประชาสัมพันธ์แล้วเขาก็กินปลาหมึกย่างไปด้วย

เริ่มเริ่มเริ่มอาการเขาแบบเริ่มติดคอ

แล้วเขาก็มานั่งที่มานั่งมันมีม้านั่งอยู่เก้าอี้

เขาก็เริ่มอาการไม่ดีแล้วทางที่เขาจะมีฝ่ายตึกอยู่เป็นฝ่ายอาคาร
เขาก็ตามรอปภรอพอตรงใกล้ใกล้ที่เขา หายใจเริ่มไม่ค่อยออกแล้วอะ

สักพักหนึ่งรอพอเขาประสานรถกู้ภัยใกล้เคียงว่าเออมีคนเป็นอย่างนี้
แต่รอบพอก็ยังไม่รู้ว่าเป็นปลาหมึกที่ติดคออยู่ใช่
แล้วหลังจากนั้นประมาณสักสิบนาทีมั้งถ้าถ้าไม่น่าจะเกินกว่านี้
รถกู้ภัยมาถึงเนี่ยเขาคือเขาล้มลงมาแล้วเขาล้มแล้วเขานิ่งไปแล้วคือเขาไม่หายใจ
พอไม่หายใจเนี่ยอาสาเราเข้าไปปุ๊บเราก็ไปปั๊มกันก่อนปั๊มรอ
ปั๊มรอเราก็ยังไม่รู้ว่าข้างในคือปลาหมึก
จนรถแอดวานแพทย์มาถึงเขาพยายามใส่คิ้วช่วยหายใจ
เขาใส่ไม่ได้อะพี่แล้วก็มันติดปลาหมึกอยู่

นั่นนั่นนั่นแหละคือแบบ สาเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิต อื้อหือ
คือคืออยากรู้ว่าอาการถ้าติดคอแบบลักษณะ
ติดจนพูดไม่ออกหรือว่ามันมันบอกไม่ได้เนี่ย
ท่านผู้ชมเคยมีประสบการณ์ไหมลองบอกหน่อย
ไลน์ที่หน้าจอเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้นะฮะจะได้แลกเปลี่ยนและเตือนกันด้วยนะ
คือไม่จำเป็นต้องเป็นปลาหมึกบางทีอย่างอื่นก็ติด
กินซูชิข้าวจะเหนียวไงแล้วกินพูดมากไง
กินไปด้วยพูดไปด้วยติดคอเหมือนกัน ติดคอเหมือนกัน
ใช่เรียกหาน้ำใหญ่เลยอะคือพูดด้วยกินด้วยพูดด้วยอะไรอย่างนี้
อืม พูดมากเรา อ่าทีเนี้ยครับท่านผู้ชมครับ พูดมาก
อาสากู้ภัยพระรามเก้าบอกว่ากรณีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ย
พยายามช่วยอย่างสุดความสามารถแล้ว ปฏิบัติตามหลักทุกอย่างเลยนะฮะ ค่ะ
แต่ที่ไม่สามารถช่วยชีวิตช่วยเหลือผู้ป่วยได้จนเสียชีวิต
ก็เพราะว่าทางผู้ป่วยเองก็ไม่สามารถสื่อสารออกมาได้ว่า
มีปลาหมึกติดคออยู่ คนรอบข้างในที่เกิดเหตุ
ที่เจอตั้งแต่คนแรกแรกเลยก็ไม่สามารถบอกกันได้นะ
แล้วไม่มีใครบอกด้วยว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
เห็นผู้ตายกำลังเดินกินปลาหมึกอยู่ ถ้ามีสักคนเดียวนะ
ว่าเออเห็นเขาเดินกินปลาหมึกอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้ก่อนเนี่ย
ยังจะพอสันนิษฐานแล้วก็ดูที่คออะไรอย่างนี้ได้
เราก็ทำหน้าที่ของเราตามที่เราได้ฝึกซ้อมมาใช่ไหมพี่
แล้วแบบ ปกติประชาชนที่เห็นเขาต้องแบบมาเป็นคนแบบ
เล่าให้เราฟังว่าเขากินปลาหมึกนะเขาเป็นอย่างนี้นะ
พอดีตอนนั้นก็ไม่มีใครบอกเราด้วยแล้ว ยามที่ขอรถกู้ภัยเขาก็ไม่รู้
ปั๊มต่อจนเขาทิ้วงัดเข้าไปในคอก็ออกมาเป็นปลาหมึกนั่นแหละ
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ฟังจากพี่กู้ภัยแล้วเนี่ยก็คือถ้าเราเจอคนประสบเหตุเนี่ยเราต้องบอกสิ่งรอบข้างให้เขารู้ให้มากที่สุด
ใช่ถ้ารู้ว่าก่อนหน้านี้กินปลาหมึกอันดับแรกกู้ภัยก็จะเปิดปากดูก่อนอ้าปากดูว่ามีอะไรติดหรือเปล่าหรือว่าทุบหลังให้แบบกระเด็นออกมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ